ไทยรัฐทีวีใช้เทคโนโลยีกราฟิกมาสรุปภาพให้คุณผู้ชม
ได้เห็นกันง่ายแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นนะคะว่า
กว่าที่ทีมดำน้ำจะเข้าถึงตัวทีมหมูป่าทั้งสิบสามชีวิตนั้นทำอย่างไร

นี่ค่ะคุณผู้ชมกราฟิกแผนที่สังเกตฉบับล่าสุดค่ะ
ที่บอกได้ว่าจากโถงปากถ้ำเข้าไปจนถึงพื้นที่ด้านใน
หน่วยซิลทีมค้นหาจากหลากหลายหน่วยทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ
จะต้องเดินเท้าบนพื้นต่างระดับที่มีความลาดชันสูงนะคะ
แล้วก็จะต้องดำน้ำฝ่ากระแสน้ำที่เชี่ยวกรากตั้งแต่ปากถ้ำค่ะคุณผู้ชม
จุดปากถ้ำด้านล่างนี้นะคะผ่านไปโถงที่หนึ่ง
อันนั้นคือสามร้อยเมตรต้องเริ่มดำน้ำลงไป
ไปสู่โถงที่สองระยะทางแปดร้อยเมตรอันนี้มีน้ำท่วม
แล้วก็ไปถึงโถงที่สามระยะทางสองกิโลเมตรที่สูงน้ำท่วมไม่ถึงนี่นะคะ
แล้วก็ต้องต่อไปอีกจนถึงบริเวณสามแยกของถ้ำ
รวมระยะทางจากปากถ้ำถึงสามแยกสองกิโลเมตร
ต้องฝ่าอุปสรรคนะคะไม่ได้เดินกันง่ายเหมือนเดินบนบกนะคะคุณผู้ชม
และนอกจากนั้นแล้วนะคะยังมีนักประดาน้ำอาสาจากหน่วยงานต่าง
ทยอยลำเลียงอุปกรณ์เอาไปไว้ที่โถงสามก็จะมีทั้งถังอากาศรวมกว่าหกร้อยถัง
มีอาหาร ไฟฟ้า หลอดไฟ สายโทรศัพท์ แล้วก็เชือก พร้อมกับนำเชือกมาผูกวางเป็นแนวนำทางเอาไว้
ติดตั้งขวดอากาศไว้ทุกยี่สิบห้าเมตรตลอดแนวเชือก
เพื่อว่าเหมือนอากาศสำรองสำหรับเจ้าหน้าที่ให้
ใช้หายใจหรือว่าถ้าหากว่าน้องพบขวดอากาศเหล่านี้
ก็จะได้เป็นตัวช่วยให้กับน้องได้ใช้หายใจด้วยเช่นเดียวกัน
เนี่ยนะคะตามจุดเส้นทางนี้เลย
จากโถงหนึ่งโถงสองโถงสามไปถึงสามแยก
เลี้ยวซ้ายเนี่ยค่ะไปตามเส้นทาง
โดยแต่ละจุดถือว่าเป็นจุดวิกฤตของทีมดำน้ำนะคะ
เพราะว่าเป็นจุดที่ต้องดำขึ้นไปแล้วก็ลงไปในทางแคบ

จุดนี้แหละค่ะระยะทางสิบห้าเมตร
ที่ผู้ว่าราชการเชียงรายเปรียบเทียบให้เห็นว่า
หลุมขนาดนี้เนี่ยเป็นหลุมขนาดใหญ่
หากเป็นนักประดาน้ำชาวต่างชาติที่ติดอุปกรณ์เข้าไป
คือเขาจะต้องเหมือนแบกไปค่ะจะไม่สามารถเข้าได้
ดังนั้นภารกิจในส่วนนี้ก็คือจะต้องเปิดช่องให้ทีมเข้าไปได้
แล้วก็ต้องรักษาขนาดของช่องนี้ให้กว้างพอที่จะผ่านไปได้อย่างง่าย
เรียกว่าทุลักทุเลเลยค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเราลองเปรียบเทียบ
ให้คุณผู้ชมเห็นภาพแบบนี้เรื่องของการเดินในระยะทาง สิบห้า เมตร
คือระยะทางหนึ่งเมตรเนี่ยนะคะจะต้องเดินสามก้าว
ดังนั้นในระยะทาง สิบห้า เมตร
ก็จะต้องใช้เวลาเดินก็คือ สี่สิบห้า เก้า คูณเข้าไป สิบห้า สาม
แต่ถ้าหากว่าเป็นการว่ายน้ำในสระน้ำตามมาตรฐานของเด็กที่
มีอายุต่ำกว่า สิบ ปีคือ สิบห้า เมตร
จะใช้เวลาประมาณสองนาที
แต่คุณผู้ชมคะสิ่งที่หน่วยซิลแล้วก็นักดำน้ำ
จากต่างประเทศที่เขามาร่วมปฏิบัติการ
เผชิญมาตลอดเวลาคือคืออะไรบ้าง
ความแรงของน้ำไหลเชี่ยวกรากเลยค่ะ
เปรียบเสมือนแม่น้ำสายเล็กย่อมอยู่ในถ้ำเลยเนี่ยนะคะ
อกจากความเชี่ยวของน้ำอีกหนึ่งประเด็นอีกหนึ่งอุปสรรคคือความมืด
และเส้นทางตลอดทั้งเส้นทางนี้นะคะ
มีทั้งหินมีทั้งดินมีทั้งโครน
เป็นช่องขนาดเล็กรวมทั้งยังต้องวางแนวเชือก
วางแนวเชือกต่อกันไป
และมีการติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารอื่นอีกด้วย
แต่ถ้าเกิดว่าผ่านจุดวิกฤตนี้ไปได้
ยังไม่จบค่ะความยากยังไม่จบนะฮะ
จะต้องเดินไปทางลาดชันอีกประมาณสี่ร้อยเมตร
จากนั้นก็จะดำน้ำต่ออีก๑๓๐เมตร
ถึงจะถึงหาดพัทยา
หรือยังคะเห็นภาพไหมคะ

ความยากอะค่ะ ต้องใช้ความพยายามใช้เวลา
ต่อต้านกับพวกของน้ำแล้วก็ความมืดด้วยเนี่ยนะคะ แล้วถ้าหากดูตามแผนที่ค่ะคุณผู้ชม
แยกไปยังหาดพัทยาจะมีระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เราลองคำนวณโดยเปรียบเทียบกับการว่ายน้ำในสระขนาดมาตรฐานระดับโลก

โดยเฉลี่ยปกติคนเราจะว่ายน้ำสระห้าสิบเมตรหนึ่งรอบ
ประมาณสี่สิบห้าวินาทีถึงหนึ่งนาที
นี่แบบนักว่ายน้ำมืออาชีพนะดิฉันว่ายนานกว่านี้นะเนี่ย
แต่ถ้าหากว่าเราลองเทียบกับอัตราการไหว้ของซิลที่ทำได้เมื่อวานก็คือ

ดังนั้นห้าสิบเมตรต้องใช้เวลาถึงยี่สิบนาที
ถ้าปกติห้าสิบเมตรเนี่ยแค่หนึ่งนาที

เพราะฉะนั้นถ้าเทียบต่อถ้าระยะหนึ่งกิโลเมตรหรือพันเมตร
ก็คือไปกลับในสระห้าสิบเมตรได้ยี่สิบรอบ
คนธรรมดาใช้เวลา ยี่สิบ นาที
แต่ว่าทีมปฏิบัติการค้นหาภายในถ้ำ
ต้องใช้เวลาดำน้ำถึงหกชั่วโมง
หรือเท่ากับการไหว้ไปกลับในสระธรรมดาถึงสามร้อยหกสิบรอบ
นี่ ข้อมูลที่คำนวณเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะคุณผู้ชมว่า
ความยากลำบากนั้นมากขนาดไหนนะคะ
โดยในช่วง สองถึงสาม วันนี้ถือว่าการดำน้ำรุกคืบไปมากนะคะ

รวมทั้งยังเป็นเพราะปฏิบัติการระบายน้ำออกจากถ้ำ
การเร่งสูบน้ำทั้งภายในถ้ำแล้วก็บริเวณหนองน้ำใกล้เคียง
การระบายน้ำออกจากบริเวณถ้ำสายทอง
แล้วก็การเจาะน้ำโดยรอบทำได้ดี
จนกระทั่งช่วงเย็นที่ผ่านมาของวานนี้เนี่ยนะคะ
มีรายงานว่าหน่วยซิลสองนายได้นำถังอากาศติดตัวไปด้วยคนละสามถัง
เพื่อลุยต่อจากจุดดำน้ำที่ห้องโถงที่สามไปยังพัทยาบีช
จนกระทั่งสี่ทุ่มครึ่ง
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายออกมาแถลงข่าวยืนยันนะคะว่า
สิ่งที่ทุกคนทุกฝ่ายพยายามทำจนถึงวินาทีล่าสุดเนี่ยสำเร็จแล้ว
ก็คือเจอสิบสามคนมีชีวิตอยู่ภายในถ้ำปลอดภัยดีนะคะ
ก็เป็นข่าวดีที่เราได้ยินกันเมื่อค่ำคืนนี้นะคะ
คราวนี้ค่ะเราพูดถึงเรื่องของอาหารกันหน่อย
เพราะว่าก่อนที่เด็กจะเข้าถ้ำเนี่ยเด็กก็มีการไปซื้อหาอาหารเข้าไปในถ้ำ

จะไปเข้าถ้ำฝึกความสามัคคีกันเนี่ยนะคะ
คือก่อนที่จะเข้าถ้ำเนี่ยนะคะ
เขาไปแวะซื้ออาหารที่ร้านของชำร้านหนึ่ง

คือป้าคำเนี่ยแกก็เล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังนะ
บอกว่าน้องซื้อตุนไปค่อนข้างเยอะแหละ

บอกแบบนี้บอกว่าจะเอาไปเลี้ยงวันเกิดเพื่อนในถ้ำ

ปลาหมึกอบปรุงรสมันฝรั่งทอดกรอบ

ก็คาดว่าอาหารทั้งหมดเหล่านี้
น่าจะอยู่ได้ไม่ถึงสิบวัน

หลังจากนั้นก็คาดว่าน้องคงจะประทังความหิวด้วยกัน
ถอดเสื้อออกมารองน้ำที่หยดจากหินมาดื่ม
แล้วก็นอนนิ่งเพื่อรักษาพลังงาน

จนกระทั่งหน่วยซิลเข้าไปพบ

ก็เป็นการขมวดเรื่องราว
ให้ต่อเนื่องให้เห็นภาพกันชัดเจน

แล้วก็ใช้น้ำที่มันหยดมาประทังชีวิต

ถ้าเกิดว่ามีน้ำแต่ไม่มีอาหาร

ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการทำกิจกรรมใดทั้งสิ้นเนี่ยนะคะ
ร่างกายจะสามารถอยู่ได้ประมาณ

เฉพาะการดื่มน้ำ
ประทังชีวิตไปก่อนหลายคนก็ชื่นชมโค้ชนะโค้ชเอกอะที่ดูแลน้องๆอะ ใช่ค่ะ
สามารถดำรงชีพอยู่ได้อยู่ได้ด้วยความหวังค่ะ